นี่ที่ฉันไปสัมภาษณ์เนี่ยที่ข้อมือเขามีแบบเครื่องรางของขังด้วย
ดิฉันบอกว่าโทษนะคะเกรทหน้าเฮี่ยมเหลือเกินจะใส่มาด้วยเหรอ
คุณผู้ชมมันปังมาก

ปรากฏว่านะคะที่เกรสใส่ที่ข้อมือคือ

โดยน้องชายคุณกู๊ดเนี่ยค่ะเป็นคนคิดค้นทำออกมาให้บูชาค่ะ

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จู่งานเข้ามากมายค่ะ
หยิบจับทำอะไรก็หูได้แต่เงินไปหมดเลยนี่นะคะ อันนี้มันทองร้านเขาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ถูกต้องแต่ว่าขายของก็ใช่แต่ความปังก็มี
รู้ไหมคะช่วงโควิดหลายคนแบบวิกงวิกฤตร้านทองเจ๊กุ้งก็คือขายดี
แล้วหนำซ้ำคุณผู้ชมปรากฏว่ากองถ่ายเห็นใช่ไหมคะยังไงรู้ไหมคะ
ยังไงพี่ ขอบูชาต่อช่างฟงช่างไฟช่างแต่งหน้าปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่สี่งวดติด
นี่คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ดิฉันบอกว่าเกรทเธอหาซื้อที่ไหนเนี่ยฉันขอจองหน่อยได้ไหม
ร้านผมไง อ่าไปฟังเสียงหนุ่มเกรทกันหน่อยค่ะ
อันนี้คือมากองคนถามเยอะมาก

อันนี้จะบอกว่าเป็นปีเสียตั้งแต่รุ่นแรกเลย
ตอนนี้แอดมินคือน้องกู๊ด

สองพันแปดร้อยครับใช่ราคาจับต้องได้ทองครับถ้าเกิดว่า พอขัดสนปุ๊บทองขึ้นก็เอาไปขายได้
โดยส่วนตัวผมใส่ สบายใจก็ใส่อะไรอย่างนี้
น้องทำให้สบายใจก็ใส่อะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าอันนี้พูดจริงผมว่ามันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ
มีคนเอาไปใส่แล้วก็แบบถูกอะไรอย่างนี้ว่ากันไป เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งมงายไม่อยากพูดให้งมงายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งมงายไม่อยากพูดให้งมงายนะแต่มี

บูชามากจริงนะคะแล้วก็อาจจะว่าขายของก็ใช่

คือตั้งใจจะอุดหนุนสักเส้นเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ

ให้ของดีไงให้ทองช่วงนี้ทองแพงอยู่นะ